เรื่องของแม่ตะเคียน ที่อ่างทองที่ผมโปรยเอาไว้ใช่ไหม
นี่แหละที่ทำพิธีอยู่นะครับพิธีอันเชิญตะเคียนทองพ่อปู่แม่ย่า
ขึ้นจากบ่อทรายหลังจากไปเข้าฝันกับผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะ
คือเธอบอกว่าในฝันเธอขอให้สมปรารถนาไว้ด้วย

ขณะทำพิธีที่จะเอาขึ้นจากบ่อทรายนี่แหละครับ
ผู้หญิงคนนี้กรีดร้องขึ้นมาเหมือนวิญญาณตะเคียนเนี่ยจะเข้าสิงร่างเธอนะครับ
ชาวบ้านทำยังไงล่ะคราวนี้ไปหารถเทลเลอร์สิครับ
ที่มาขนแม่ตะเคียนไปนะ ฮะว่าเลขทะเบียนอะไรบ้างไปติดตามครับ ค่ะ
นะครับแล้วก็เดินเข้าไปใกล้ๆต้นตะเคียนที่กำลังยกขึ้นไปบนรถเทรลเลอร์เพื่อขนย้าย
พักหนึ่งหลังอาการเธอสงบลงนะครับ
แล้วก็เคลื่อนย้ายต้นตะเคียนเสร็จเรียบร้อย

ทราบว่าเธอชื่อนางสาวธัญพัฒน์อินทนะ

ขณะอันเชิญพ่อปู่แม่ย่าตะเคียนทอง

เธอเองก็ควบคุมตัวเองไม่ได้
ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอครับ
ขณะที่ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์

ขณะทำพิธีอันเชิญต้นตะเคียนพ่อปู่

โดยการยกตะเคียนขึ้นจากบ่อแรก

แต่พอมาบ่อที่สองเนี่ยลืมจุดทูบครับ
อาจทำให้เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้น
ขณะที่นางทันรัศมีวราพุทธิเศษ

เป็นต้นตะเคียนขนาดสองคนโอบยาวสิบเก้าเมตรครับ
ส่วนแม่ย่าสร้อยสังวานขนาดสองคนโอบเหมือนกัน
ยาวสั้นกว่านิดนึงสิบเจ็ดเมตร

ไปเข้าฝันว่าบอกว่าอยู่ในบ่อทราย
ขอให้ช่วยอันเชิญมาอยู่ร่วมกัน

ซึ่งในฝันเธอได้ขอโชคลาภจาก
พ่อปู่แม่ย่าตะเคียนทองแล้วเอาไปเสี่ยงโชค
ไปเสี่ยงโชคแล้วมาได้โชคลาภสมปรารถนานี่สิครับ
ทำให้เธอมีทุนทรัพย์มากขึ้น
จึงมาทำพิธีอันเชิญขึ้นจากบ่อทราย
เพื่อไปอยู่ร่วมกันที่บ้านหมอธรรมในพื้นที่ครับ

ได้รับการสื่อสารจากแม่ย่าตะเคียนกับพ่อปู่ตะเคียน
ว่าให้เอาพ่อปู่ออกจากบ่อให้หน่อย
เพราะว่าท่านอยากมาสร้างบุญกุศล
แล้วก็ให้โชคให้ลาบลูกหลาน

ก็ลองทดสอบดูปรากฏว่า
ได้ถูกหวยจริงตามที่ท่านสัจจะไว้

บอกก็เลยทำตามสัจจะตามที่ท่านก็เลยอัญเชิญท่านมาและเป็นเจ้าภาพในงานนี้
มีการขนย้ายเคลื่อนที่มาณที่บ้านหลังนี้สื่อสารจากแม่
ต้องมาครับ ต้องมาด้วยชาวบ้านนักเสี่ยงโชคมา ต้องไปด้วย

เลขที่เกี่ยวข้องกับต้นตะเคียนทั้งหมด
รวมถึงเลขทะเบียนของนี่ครับ
ปรากฏอยู่บนหน้าจอแล้วนะฮะ
พอหอมปากหอมคอก็แล้วกัน